เราพาคุณผู้ชมไปสูดอากาศที่สดชื่นกันหน่อยดีกว่านะฮะ
สูดออกซิเจนเข้าไปเยอะอากาศสดชื่นวิวสวยแบบนี้
พาไปที่นี่ครับดอยหัวหมดนี่ปักหมุดไว้ที่ดอยหัวหมด
ทำไมถึงชื่อว่าดอยหัวหมดเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าไปที่นี่ไปเที่ยวได้ทุกฤดูเลย
โดยเฉพาะปลายฝนต้นหนาวแบบนี้สวยจริงมองได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาโดยรอบ
เห็นทั้งทะเลหมอกส่วนใครตื่นเช้าหน่อยก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ใครอยากไปช่วงเย็นไปดูพระอาทิตย์ตกโอ้สวยทุกมุมนะฮะ

ใช่นะครับดอยหัวหมดอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผางจังหวัดตากนะครับ
ก็ตอนนี้หลายคนก็ไปเที่ยวพักผ่อนไปสูดอากาศสดชื่นที่นี่นะฮะ
ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพมนครแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
่งหน้าเข้าไปท่องเที่ยวเพื่อจะชมทะเลหมอกในยามเช้า
ซึ่งที่นี่มีจุดชมวิวที่เหมาะกับการดูพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
แล้วก็เห็นทะเลหมอกสลับกับทิวเขาที่โผล่ไปมาคุณดูสิยังกับภาพวาดเลยนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปช่วงปลายฝนต้นหนาวเป็นช่วงที่สวยสุดเลยนะครับ
เขาบอกว่าแต่ว่าถ้าเราไปเที่ยวในฤดูไหนก็สวยเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ที่นี่ดอยดอยหัวหมดเนี่ยแปลว่าเขาหัวโล้นนั่นเองแต่ไม่ได้หัวโล้นเพราะไม่มีต้นไม้เลยนะ
แต่ว่าต้นไม้ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ทนแรงอย่างต้นปรงต้นเทียมเทียนนะฮะ
ไม่มีต้นไม้ใหญ่แล้วก็จะมีต้นย่าขึ้นนะครับดังนั้นเขาเลยเรียกว่าดอยหัวหมด ขึ้นไป
ก็จะไปมองวิวทิวเขาที่เห็นสลับซับซ้อนกันไปมานะครับ แล้วถ้าใครไปช่วงหน้าฝนกรกฎาคมถึงสิงหาคม
ดอกต้นเทียนดอยจะบานสะพรั่งสีชมพูบางคนก็เรียกว่าดอกดอยชมพู
บางคนก็บอกโอ้โหดอยนี้เป็นสีชมพูให้ฉายาว่าดอยชมพูไปเลยนะครับ
ส่วนช่วงหน้าร้อนมีนาคมก็จะได้เห็นทุ่งดอกเสี้ยนทำให้บนดอยกลายเป็นสีขาวโพลนเลยทีเดียว
ส่วนช่วงนี้ครับปลายฝนต้นหนาวก็จะเห็นความเขียวขจีของพื้นที่ป่านะครับก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
ถ้าใครไปช่วง แรงจริงแห้งจริงก็จะเห็นป่าย่าแห้งก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
เอาล่ะใครอยากจะไปชมความสวยงามแบบนี้ดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะฮะ
โดยเฉพาะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ทะเลหมอกไปด้วยก็ต้องไปตั้งแต่เช้านะ
ตีห้าแล้วก็หกโมงเช้านี่แหละครับควรเตรียมเสื้อผ้ากันหนาวติดตัวไปด้วย
เพราะว่าอากาศจะค่อนข้างเย็นเที่ยวแบบเห็นวิวสวยฟินแบบนี้
ก็เลยอยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะฮะดอยหัวหมดนะครับที่จังหวัดตากนะฮะ